แต่ว่าช่วงนี้ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะกินอะไร

บางคนอาจจะยังอยากหาสถานที่หาร้านกาแฟสวยเก๋
จิบกาแฟให้มันสดชื่นกันหน่อยนะคะ
ดิฉันจะพาไปที่นี่เลยเขาบอกว่าตอนนี้ที่นี่เนี่ยนะ
เป็นเหมือนสวรรค์ของคนรักคาเฟ่
เพราะว่าบรรยากาศดีกาแฟอร่อยถูกอกถูกใจ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติแน่นอนค่ะ
ไปกันเลยค่ะไปกันที่
จังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะไปที่ร้านบ้านต้นไม้นะคะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นี่เองคุณชนะ
ที่บอกว่าเป็นสวรรค์ของคนรักคาเฟ่เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
บรรยากาศของร้านไม่ธรรมดานะคะคุณ
ร่มรื่นมากเลยมีเสียงสายน้ำไหลด้วย
คือเขาตกแต่งได้แบบกลมกลืนธรรมชาติสุดเลย
คือเข้ามาในร้านเนี่ยเหมือนแบบอยู่คนละโลกกับด้านนอกเลยนะ
เพราะว่าด้านนอกร้านเขาอยู่ติดถนนธรรมดา
ไม่ต้องเข้าป่าเข้าไปลึกอะไรเลย
จุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ของร้านก็คือนี่ค่ะ
ตัวอาคารไม้เขาจะสร้างไว้บนต้นไม้ขนาดใหญ่
มีทางเดินผ่านยอดไม้เพื่อให้ลูกค้าเดินชมวิวบนยอดไม้แบบนี้

ไปถ่ายรูปก็ได้คุณดูทางเดินเขา
เต็มไปด้วยแม่กไม้เขียวขจีเลยนะคะ
แต่สำหรับใครที่กลัวความสูงไม่ชอบความสูง
นี่ไงไปกันเป็นครอบครัวมีคนเท่าคนแก่

ด้านล่างพื้นที่ด้านล่างของร้าน
ก็สวยงามไม่แพ้กัน

ให้คุณนั่งเปรย์พักผ่อนหย่อนใจ
มีแบบเป็นส่วนตัวก็ได้เป็นครอบครัวก็ได้นะคะจะนั่ง
ทำงานนานแค่ไหนเจ้าของร้านเขาก็ไม่ว่า
นะเพราะเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยดื่มดำกับบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติแบบเต็มอิ่มนอกจากบรรยากาศดีแล้วนะคะ
ทางร้านเนี่ยเขายังมีอาหารอร่อย
ร่อยเครื่องดื่มเด็ดไว้คอยบริการอีกด้วย

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่สุดเจ๋งเลยแหละ

สำหรับใครที่อยากจะไปดื่มดำ
กับอาหารอร่อยกาแฟอร่อย
พร้อมกับอิ่มเอมไปกับบรรยากาศแบบธรรม
มชาติร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้ก็แวะไปกันได้ที่ร้านบ้านต้นไม้อำเภออ่าวนาง จังหวัดกระบี่ ตำบลอ่าวนางสิ อ่าวนาง อ่าวนางอ่าวนางนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะน้องใบตองนะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของที่จังหวัดกระบี่เขาถ้าไปเที่ยวที่นั่นแล้ว

เช้าอะตื่นเช้ามาคุณก็มากินกาแฟที่นี่มากินอาหารที่นี่ ใช่ ปั๊บแล้วค่อยไปเที่ยวทะเลต่อ กาแฟดูบรรยากาศสิคุณ นะ ถูกต้องเห็นไหมคะไปกระบี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะ
อันนี้เป็นหอยใช่ไหม
อยแมลงผู้อบชีส

มีสลัดมีข้าวแบบอบสับปะรด

นี่อาจจะเป็นเมนูที่มันเยียวยาหัวใจของเราได้ในช่วงนี้ก็ได้นะ